ที่นครศรีธรรมราชนะฮะไปพบศพมนุษย์ ถูกฝังอยู่ในสนามกีฬาที่จังหวัดเนี่ย
คาดว่าจะถูกฝังมาอย่างน้อยก็ห้าหกปี นี่นะฮะเหลือแต่ชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ ค่ะ
แล้วก่อนจะเจอเนี่ยมีคนงานที่เข้ามาทำงานแถวนี้เขาเดินสะดุด
แล้วก็ตกลงไปในหลุม อ่าก็เลยนำไปสู่การแบบ อืม
มาเจอเศษกระดูกแล้วก็ขุดขุดขุดขุดพอขุดลึกลงไปเนี่ย
นี่ลึกขนาดนี้เลยนะฮะ เจอแบบแทบจะครบชิ้นส่วนมนุษย์นะครับ
หลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจมานะฮะสพมนครศรีธรรมราช
กู้ภัยก็มาทีมแพทย์ก็มานะครับ นำโครงกระดูกของมนุษย์ขึ้นมาจากหลุม
หลุมนี่ลึกหนึ่งเมตรนะครับเป็นจุดก่อสร้างกำแพงรั้วสนามฟุตบอล
ในสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวบ้านทราบข่าวก็มาดูกันเยอะเลย
แตกตื่นตกใจกันหมด โอ้โหมาวิ่งมาเตะบอลมาออกกำลังกายกันอยู่ทุกวันเนี่ยฮะ
ใครจะไปคิดว่ามีศพมนุษย์ถูกฝังอยู่นี่ฮะ นี่กำลังจะสร้างรั้วกำแพงใหม่ ค่ะ
มีคนงานที่มาเจอกระดูกเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
หัวหน้าคนงานของเขาเดินมาแถวนี้แล้วลื่นพลัดตกหลุม
ตรงที่เจอกระดูกนั่นแหละ เหมือนกับดวงวิญญาณจะมาบอกหรือเปล่า
เพราะว่าเขากำลังขุดกำลังทำงานกันอยู่เพื่อสร้างรั้วใหม่นะฮะ
แล้วมาเจอซากโครงกระดูกมนุษย์พอดีก็เลยขุดต่อ
พอขุดต่อก็มาเจอเยอะขึ้นนะฮะก็เลยแจ้งต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ตอน ตอนซับนี่เราเราใช้อะไรซับอะ ใช้ซับจอบอะนะ ลูกก็ จอบครับ
ตอนนั้นคิดว่าเป็นอะไร คิดว่าคิดว่าดูชัดดูเลยแบบนั้นนะ ดูอะไรทำ

หลังจากขุดดินเพิ่มนะครับเจอโครงกระดูกส่วนท่อนแขน แยกจำนวนนะฮะ
อีกสามชิ้นมีชิ้นเล็กน้อยอีกหลายสิบชิ้น
ฟันกรามก็เจอนะครับ แล้วก็มีกระดูกสันหลังบางส่วนที่เจออีกหนึ่งชิ้น
แต่ไม่เจอส่วนที่เป็นกระโหลกเลยนะฮะนี่ฟันกรามนี่เจอสองซี่นะครับ
คือทางแพทย์ที่มาชนะสูตรในเบื้องต้นเนี่ยบอกว่า โครงกระดูกที่เจอยังไงก็เป็นของมนุษย์แน่ๆนะครับ
แต่มันยังไม่ครบชิ้นส่วนทั้งหมดกระโหลกศีรษะนี่ก็ยังไม่เจอนะฮะ
ยังระบุระยะเวลาการเสียชีวิตไม่ได้แต่สันนิษฐานว่าอย่างต่ำก็ไม่น่าจะน้อยกว่า ห้าหก ปี
แต่ไม่น่าจะเกินสิบปี ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการเพิ่มเติม
สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าของพื้นที่สันนิษฐานว่า ช่วงเกิดเหตุน่าจะเป็นช่วง ห้าหก ปีก่อน
ตอนนั้นมีแรงงานต่างด้าวมาทำงานก่อสร้างฝังสายไฟขนาดใหญ่ลงใต้ดิน อยู่รอบๆสนามฟุตบอลนี่แหละ
คาดว่าคนงานอาจจะทะเลาะกัน นะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็ฝังเอาไว้เพื่ออำพรางนะฮะ
จนล่าสุดปัจจุบันปีนี้นะครับกำลังมีการปรับปรุงสนามเพิ่มจะสร้างกำแพงรั้ว
เลยต้องมีการขุดดินอีก นี่ฮะแล้วหัวหน้าคนงานมาตกหลุมตรงนี้ฮะ ค่ะ
เขาก็เห็นชิ้นส่วนกระดูกแล้วก็เลยลองขุดดูก็เจออีกนะครับ
เดี๋ยวต้องไปรอการชนะสูตรการพิสูจน์เรื่องของโครงกระดูกที่เจอก่อนนะครับ
ที่เหลือก็ต้องตามขั้นตอนต่อ โอ้โหแต่ดูแล้วก็ น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ
จากใครมีญาติพี่น้องที่คิดว่าห้าหกปีก่อนเคยมาทำงานแถวสนามฟุตบอลที่นครศรีธรรมราช
แล้วหายตัวไปเลย ในในช่วงห้าปีถึงสิบปีเนี่ยยังไงลองติดต่อสภ.นั่นน่ะสิคะ เมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ ค่ะ